สงขลาเนี่ยหนูน้อยห้าขวบปั่นจักรยานออกจากบ้าน
แล้วหายตัวปริศนากำเงินมาจะไปซื้อขนมเงินตกอยู่ที่พื้น
จักรยานตกอยู่หน้าร้านฮะแต่ตัวเด็กเนี่ยหายปริศนาที่สงขลาครับ
คุณแอนน้ำฝนเอาตามรายงานเนี่ยไม่ได้บอกชัดแต่แต่เบื้องต้นน่าจะเป็นพี่ชาย
เป็นพี่สาวขออภัยพี่สาวของเด็กชายต้น น้องต้นนภัสสรชูจิตอายุห้าขวบ
น้องต้นเนี่ยหายตัวไปและตอนที่หายตัวไปวันที่หายตัวไปใส่เสื้อสีแดง กางเกงสีน้ำเงิน ครับ
ต้นไม่ได้อ้วนนะเป็นเด็กไม่ได้จ้ำม่ำออกจะผอมด้วยซ้ำ
หายออกไปจากบ้านเนี่ยเมื่อเวลาประมาณ สิบหกนาฬิกาของ สิบสอง กันยายน
นี่คือพิกัดของเขาพระอำเภอรัฐภูมิจังหวัดสงขลา
คุณแอนซึ่งเป็นพี่สาวรออยู่ที่บ้านน้องต้นเนี่ยปั่นจักรยานจากบ้าน
ไปที่ร้านค้าห่างกันไม่ถึงร้อยเมตรไม่ไกลเลยมองก็เห็นประมาณสักเก้าสิบเมตร
แต่พี่แอนรออยู่ที่บ้านเอาไอ้ต้นมันหายไปไหนนะ

แอนเดินไปตามหาเอ้าต้นไม่อยู่จักรยานอยู่เงินอยู่
เลยไม่รู้ว่าตอนนี้น้องต้นเป็นตายร้ายดียังไงตกใจมาก
รีบบอกครอบครัวรีบบอกคนในชุมชน
รีบบอกผู้ใหญ่บ้านตามหากันทั้งวันตามหากันทั้งคืน
ตั้งแต่สิบสองแล้วนะแต่ยังหาไม่เจอเดี๋ยววันนี้
คือวันที่สิบสามจะเดินทางไปแจ้งความกับตำรวจอีกทีนะฮะ
ค้นหาแล้วหายังไงก็หาไม่เจอหลายคนที่เห็นข่าวนี้
โอ้โหใจคอไม่ดีเลยเฮ้ยมันจะมีคดีร้ายเกิดขึ้นกับน้อยเหรอ

จะไปซื้อของเงินต้องติดตัวน้องไป
หรือถ้าจะถูกลักพาตัวเงินก็ต้องติดตัวน้องไป

เลยไม่แน่ใจว่าเกิดอะไรขึ้นกับน้องต้นเด็กชายนพัฒน์สอนกันแน่
หลายคนที่เห็นเหตุการณ์นี้ผ่านโซเชียลมีเดียก็อวยพร

คุ้มครองให้น้องต้นเนี่ยปลอดภัยขอให้เจอน้องเร็วนะครับ
ตอนนี้หากใครเจอเบาะแสเบอร์มือถือมีไหมฮะ
ช่วยแจ้งเบาะแสครอบครัวน้องต้นหน่อย

นี่คือเหตุการณ์เด็กชายปริศนาหายตัวที่จังหวัดสงขลานะครับ
เกิดอะไรขึ้นคะเนี่ยนี่ที่สงขลาใช่ไหมคะเด็กหาย